คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ
ที่เราเห็นข้าราชการออกมา
ขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายกันแน่นอน
นำโดยพลเอกประยุจันโอชานายกลุงตู่ของเรานี่เองนะคะ
คราวที่แล้วนี่มีแทงปลาไหล
มีทำท่าเบอร์ปี้ใช่ไหม ใช่
คราวที่แล้วเนี่ยคือมีประเด็นไงคนก็มาวิจารณ์ว่า
ท่านนายกให้ข้าราชการมาออกกำลังกายแบบนี้เนี่ย

ใครงานยังไม่เสร็จทำงานให้เสร็จก่อน

ถึงงานค้างอยู่ไม่มาออกกำลังกายไม่เป็นไร
เดี๋ยวคนจะมาว่าได้ว่าออกกำลังกายแล้วเสียการเสียงาน
ใช่คือเมื่อวานนี้ก็ออกมานำออกกำลังกายกันช่วงบ่ายนะคะ
มีลีลาเตะตะกร่อด้วยนะ

คือหน้าหนึ่งที่ลงมาเนี่ยมวยก็มีแล้ว

เป็นภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

ก็มีวอเล็กบอลอีกน่าจะเป็นกีฬาโปรดแหละ

อ๋อเหรอคะ ใช่ค่ะคุณกับรัชพรก็ตีกอล์ฟเหมือนกันนี่

ถ้าทางนายกน่าจะฝีมือดีตีไกลอยู่
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่เอาต่อไป

แล้วบรรยากาศเหมือนวิชาภาระศึกษามาก
แต่ท่านนายกคล่องแคล่ว วิ่งย่ำอยู่กับที่ คล่องแคล่วมาก

เชื่อว่าหลายคนน่าจะหวนรำลึกถึงต้องใช้คำนี้จริงๆนะคะ
เป็นการวอร์มยืดเส้นยืดสาย

ข้าราชการประจำธรรมเนียบรัฐบาลนะคะก็มาเรียกความฟิต
ออกกำลังกายสัปดาห์นี้อย่างที่บอกสัปดาห์ที่สองแล้ว
ซึ่งระหว่างออกกำลังกายอย่างที่พี่มิ้วบอกไป
พลเอกประยุทธ์กำชับแล้วกำชับอีก
ใครยังไม่เสร็จงาน
ทำงานอย่าให้เสียงานอย่าให้เสียการ

นักการเมืองเขาวิจารณ์ไงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไง

ไม่มา เดี๋ยวโดนเรียกแน่

ขอบคุณด้วยที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรม
ทีนี้อย่างที่บอกวอร์มอัพกันไปแล้ว

แล้วก็เล่นวอลเล็บอลโชว์สื่อมวลชนค่ะ

กว่านาที
เห็นธรรมเนียบเขาเฮฮากันขนาดนี้

มีกิจกรรมออกกำลังกายตามนโยบายของรัฐบาลเหมือนกันค่ะ
ซึ่งก็มีผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการ

พร้อมกับข้าราชการร่วมกันเต้นแอโรบิก
อันนี้อัปเกรดมีซุมบ้าด้วยนะจ๊
อืม
ข้างใส่ด้านข้าง เฮ้เฮ้

ลึก
สบายเลยทุกคน อ่า อยู่ในกล้อง

คือเพลงชวนเต้นมากน่าเต้นนะคะ
ทุกคนก็ดูสนุกสนานนะดูออกกำลังกายกันแข็งขันนะคะ
ซึ่งการออกกำลังกายของบรรดาข้าราชการรัฐสภาเนี่ย
เขาบอกว่าได้เทรนเนอร์ดีจากสสสมาช่วยมีน่าล่ะ
บิ้วกันสุดฤทธิ์ออกสเต็ปเสริมพลังกล้ามเนื้อ
ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม